พร้อมหรือยังกับยกที่สามค่ะมูลค่าสามหมื่นบาท

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สามของคุณกอล์ฟมาเลยครับ
ที่๓ค่า๓๐๐๐๐บาท
นั่นคืออินโทรในยกที่สามนะคะ

ไม่รู้เลยเนื้อก็ไม่ได้เพลงก็ไม่รู้
แต่ว่าคุณก๊อฟก็ยังโชคดี
กว่าคุณซิมนะครับเพราะว่าคุณซิมเนี่ยใช้ตัวช่วยหมดไปแล้วนะฮะ
แต่คุณก๊อฟยังมีตัวช่วยเหลืออยู่นะครับ

ก็ฟังอินโทรไปแล้วนะครับในยกที่๓

ในยกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ต้องใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่รู้จักเพลง
ไม่รู้จะขึ้นร้องว่ายังไง
แผ่นป้ายนะครับบอกหมายเลขมาได้เลยนะครับ
แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองหรือแผ่นที่สาม

บ้านเชียร์ได้ค่ะ พ่อตาบอกสองภรรยาบอกสอ

เชื่อพ่อตา ถึงได้เป็นลูกเขยตัวอย่างนะฮะ
แผ่นที่สองของคุณก๊อฟนะครับก็คือ
แผ่นที่สองนะครับคุณก๊อฟเลือกได้

ก็ยังดี ก็ยังดีไปฟังกันก่อน
อินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนมาเลยครับ
ก็ได้ออกครับ

คิดว่าน่าจะได้ มั่นใจหลาย
แล้วเป็นอย่างที่ภรรยาบอกไหมครับ

เอ่อคำว่าฮักมันเฮียทีมใสครับ

ยังไง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์

ที่ร้องได้ครับ ที่ร้องได้นะคะ
ประเด็นสำคัญเลยคืออยากให้ร้องถูกและผ่านยกสามไปให้ได้

เหลือตัวช่วยนะครับมีสิทธิ์ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณกอล์ฟครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมั่นใจสุดนะครับคุณก๊อฟ

เขยมาก เขาขยันครับเขารับผิดชอบในครอบครัวดีครับ
งั้นให้พรลูกเขยหน่อยค่ะเดี๋ยวจะแข่งเพลงนี้แล้ว

ใช้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงนะครับเป็นเพลงนี้นะครับ
คำว่าฮักกันมันเหี่ยถิ่มใสนะครับของคุณมนแคนแก่นคูณ
ก็เหมือนเดิมครับขอให้โชคดีร้องให้ถูกต้องทุกคำ
ครับคุณกอล์ฟขอบคุณครับยกที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลงมาครับ

สิเป็นความ
จริง ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่าบ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง
กำลังกอดกันอิงติง กอดอิงติง อยู่กับผู้อื่
ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ เมื่อคราวเคียงไกล ร่วมใช้วันคื
สิหยุดที่กันและกัน หนักร่วมฝ่าฟัน ยากสิซอยกันเบื
จั่งใดมากลายเป็นอื่น มาเฮ็ดกันได้
แท้น้อใจคน
แล้วคำว่าฮักกัน
มื้อนั้นมันเหียทิ่มสาย
แล้วคนที่ว่าฮักหลาย
มื้อนี้หัวใจเอาไผมาปน
แทบบ่มีแฮงหายใจ
ลาลอยไปทั้งตัวตน
กลั้นใจฟังเหตุผล
ของคนที่เศร้าหา

เคยโทษเขาเบิดแฮง
ว่าเขามาแย่งว่าเขาเป็นมา
แต่เมื่อได้เห็นตำ

จั่งได้รู้ว่าอ้ายโง่มาตั้งนาน
ที่แท้ก็เป็นนำกัน
ถิ่มกันง่ายแท้น้อใจคน
แล้วคำที่ว่าฮักกัน
มื้อนั้นมันเหี่ยถิ่มสาย
แล้วคนที่ว่าฮักหลาย
มื้อนี้หัวใจเอาไผมาปน
แทบบ่มีแฮงหายใจ
ลาลอยไปทั้งตัวตน
กลั้นใจฟังเหตุผล
ของคนที่เศร้า
ฮัก กัน
อ้ายบ่อยากฟังเหตุผล
ของคนที่เศร้า

น คุณ

ใจ ในห้องส่งเราจ

มากร้องเพลงก็ใครก็ได้หมดเลย นุ่มเลยอะนุ่ม

คำว่าฮักกันมันเหียทิมใส
แต่ละคำของคุณกอล์ฟนั้นก็ไพเราะ
ถูกอกถูกใจกองเชียร์เสียเหลือเกิน

ช่วงหน้ามาฟังการประกาศผลกันครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณกอล์ฟและคุณซิมร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน